ว่าหนึ่งปีหาทานได้แค่ครั้งเดียว

ไข่มดแดง

แต่ก่อนอื่นไปหาไข่มดแดงก่อนคุณผู้ชมฮะ

ตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัด

ก็เลยมาเนี่ยฮะว่างจากการ
ทำไร่ทำนามาตะเวนหาไข่มดแดงในช่วงฤดูหน้าแล้งแบบนี้ครับอย่าแย่โอ้โหแค่เห็นนะ ยังไม่ทันโดนกัดโดนต่อย เห็นไหมเห็นไหม แต่ ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นเนี่ยมันอันตรายก็จริงแต่เมื่อได้มาแล้วเนี่ยถือว่าคุ้มค่ากับการอ่าอุ้ยคัน ยุบยับเลยค่ะ อ่า เออ คัน แล้ว
ห่อหมกผักหวานไข่มดแดง ผักหวานช่วงนี้ก็กำลังออกเลยนะ กำลังดีกำลังดีเลยน้อง ใบตองคุณชิสา ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่บ้านคอกช้างส่วนใหญ่มีการปลูกต้นไม้และสวนผล อุ้ยเหรอ เออผักหวานป่านะ ค่ะ ค่ะ

ก็ทำให้ช่วงมดแล้งของทุกปีจะมีมสแดงมาทำรังมากมายนะเฉลี่ยภาฯและเขายังขับที่หมายมาใบ
ที่สามารถเอามาประกอบอาหารได้อย่างอร่อยเลยล่ะครับ
และเก็บมานะก็สร้างเป็นรายได้เสริม
ย้ำตรงรายได้เสริมมากเพราะมันขายได้ดีราคาเท่าไหร่
ไข่มดแดงขายได้กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทนะ

ส่วนผักหวานป่าขายได้กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท

บางที่บางทางนะเกษตรกรบางท่านเขาปลูก
ปลูกผักหวานเอาไว้แบบจริงจังเลยนะ
ไม่ได้ไปหาตามป่าตามเขาเลยนะ

เฮ้ยเอาล่อนสิจ๊ะล่อนสิจ๊ะ เออเป็นไง ได้แล้วเออ

แยกระหว่างตัวมดกับตัวไข่มันออกมา
และนี่คือทั้งหมดที่เตรียมประกอบอาหารฮะ
เล่าให้ฟังนี่คือห่อหมกผักหวานไข่มดแดงวัตถุดิบ
ตามที่เห็นเลยนะวิธีการทำทำยังไง
เริ่มจากการนำแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับเครื่องปรุงย่าง
เกลือพริกแกงให้มันมีรสชาตินะ
จากนั้นก็ใส่น้ำกะทิพอให้มันแป้งข้น
ตั้งเตาเคี่ยวให้มันเข้ากันแบบนี้

แล้วเมื่อได้ที่นำลงมาพักจากเตา

แล้วใส่ผักหวานลงไปคนให้เข้ากันอีกที

ไข่มดแดงครับใส่ลงไปด้วยครับ

ใช่แล้วเนี่ยผสมผสมรสชาติลงไปด้วยนะ
เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลให้มันเข้ากันอย่างนี้
แล้วนำไปห่อด้วยใบตอง ใช่แล้วล่ะครับน้องใบตองครับอ่าเนี่ยฮะเมื่อห่อด้วยใบตองเสร็จแล้วนะ อ๋อเป็นห่อหมก
ไปนึ่งไอ้ตอนเอาไปนึ่งเนี่ยกลิ่นมันหอมโชยเต๊ะจมูก

โอ้โหถ้าไม่บอกว่ามันคือห่อหมกไข่มดแดงหวานเนี่ยนะ

ย้ำกันอีกทีหนึ่งปีมีให้ทานหนึ่งครั้ง
ห่อหมกผักหวานไข่มดแดง
แดงแดงแดงแดงแดงแดง กินเหมือนกันเนาะเป็นเมนูที่แทบจะไม่ค่อยได้เห็น
ต้องว่าอย่างนี้แต่ว่าไข่มดแดงนี่เอามาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู